สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองก็คือรอบสี่สิบทีมสุดท้ายเนี่ยในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ
จัดที่กรุงโดฮาประเทศกาต้าในวันที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นั่นคือพิธีของการจับสลากแบ่งสายนะครับ
โดยทีมชาติไทยนะครับได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สองโดยอัตโนมัติ
ซึ่งทางด้านนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยเพิ่มเติมว่ารูปแบบของการจัดโถหรือว่าแบ่งสายตอนนี้
ก็คือตามข่าวออกมาก่อนหน้านี้จากเดิมเนี่ยมีสามสิบสองทีมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสี่สิบแปดทีมก็เป็นได้เหมือนกัน
ซึ่งถ้ามีมติเรื่องนี้ออกมาแล้วก็จะทำการจับสลักแบ่งสายแล้วก็กำหนดทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ครั้งที่แล้วถ้ายังจำกันได้ไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในการเป็นที่หนึ่งของกลุ่มกับครั้งที่แล้วในรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกนะครับ

ล่าสุดครับบีจีปฐุมยูไนเต็ดนะครับ
ทีมในศึกไทยลีกสองเผยถึงผลการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ของธนบูลเกษารัฐกองกลาง
โดยเจ้าตั้มนะครับจะต้องพักทั้งหมดสี่สัปดาห์นะครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็หมายความว่าธนบูลนั้นก็มีสิทธิ์นะครับที่จะหายเจ็บกลับมาแล้วก็ฟิตทันเป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสด ทั้งสองรายการนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในช่วงปลายปีนี้และคิงส์คัพในช่วงกลางปีครับ